เอาไปดูเรื่องหมอปลาบ้างเมื่อวานนี้หมอปลาไปเป็น
ไปเป็นคนกลางด้วยไปพิสูจน์ด้วยเพราะว่ามีครอบครัวหนึ่ง
คุณตาเนี่ยก็เสียชีวิตหลานก็เสียชีวิตแล้วเสียชีวิตพร้อมกัน
แต่สองอย่างที่เหมือนกันแล้วคาใจของญาติฝ่ายหนึ่งก็คือ
อาการคือทั้งสองคนน้ำลายฟูมปากฝั่งหนึ่งอยากให้ชันสูตรซ้ำ
อีกฝั่งหนึ่งบอกไม่ต้องเผาเลยนะฮะเกือบต่อยกันในวัดเนี่ย
ลองมาอยู่จุดผมมั้งดิ เออ ไม่ใช่พี่ ผมอะคนเป็นลุงของหลานผมอะ แล้วคือผมมาเป็นลุง อ้าวแล้วกูเป็นไร กูเป็นไร
วัดสุทธิสะอาดเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครครับ
เป็นที่ตั้งศพของเด็กชายธีรศักดิ์หรือว่าน้องทีอายุหกขวบ
กับนายนรงศักดิ์อายุห้าสิบหกปีนะครับ
เป็นตาของน้องทีเสียชีวิตพร้อมกัน
ในซอยนิมิตรใหม่แขวงสายกองดินเขตคลองสามวาฮะ
ญาติฝั่งพ่อของน้องทีเนี่ย
โดยใบแจ้งตายระบุว่าน้องทีเนี่ยเสียชีวิตเพราะขาดอากาศจากการจมน้ำ
ส่วนนายนรงศักดิ์เนี่ยเสียชีวิตจากหัวใจวายเฉียบพลันจากภาวะหัวใจโต
อยู่ในบ้านซึ่งไม่ไกลกัน
ทั้งคู่มีอาการคล้ายกันคือน้ำลายฟูมปากครับ
แล้วก็มันมีขวดน้ำเนี่ยนะครับ
ขวดน้ำที่ตกอยู่ใกล้กับศพของน้องทีด้วย
จึงสงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นสาเหตุให้หลานเสียชีวิตหรือเปล่า

อย่าบอกแล้วว่ามาทั้งพิสูจน์แล้วมาเป็นคนกลาง

บอกจะอนุญาตไหมเอาศพไปพิสูจน์อีกรอบนึงเนี่ย
ตามความต้องการของพ่อน้องทีเนี่ย

ญาติฝั่งแม่รวมถึงยายของน้องทีบอกว่า
ก็ผ่าไปแล้วอะจะเผาแล้วเผาวันนี้วันนี้
วันเนี่ยวันที่เราอ่านข่าวอยู่เนี่ยสองธันวาคมเนี่ย
หมอปลาก็เลยถามยายเรื่องยายแล้วยายรู้เรื่องขวดน้ำไหม
ยายบอกไม่รู้เรื่องอะรู้แค่ว่าหลานอะนะฮะ
มาถามว่าเป็นของใครบอกว่าเอามาจากบ้านตา
ตาก็คือคนที่เสียชีวิตพร้อมกันเนี่ย
ขณะที่พนักงานสอบสวนยืนยันกับหมอปลา
โทรไปสอบถามนะครับบอกว่าตอนไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

และไอ้ขวดน้ำอะไรที่ว่าเนี่ยตรงนี้ที่เกิดเหตุ
ไม่ได้มีการเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
หมอปลาก็เลยพยายามอธิบายกับญาติบอกว่าเรื่องนี้มันจะคลี่คลายได้นะ
มันต้องชันสูตรใหม่โดยเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องห่วง
ค่าใช้จ่ายจากนั้นหมอปลาไปที่บ้านของน้องที

หมอปลาเนี่ยไปทดลองดื่มน้ำในบ้านก็

เอาล่ะหมอปลาทำท่าจะอาเจียนพี่ต้น
อ้าวเหรอทำท่าจะโอกจะอากนะฮะแล้วบอกว่าไงรู้ไหม
น้องทียังอยู่ คือสัมผัสได้ว่าน้องทียังอยู่นี่ เจอแล้วสัมผัสได้เหรอ
โอกแล้วโอกแล้วอากแล้ว เหมือนต้องการสื่อสารอะไรบางอย่าง

ดูเลยวิญญาณน้องอยู่เนี่ย เข้าไม่ได้ ดูเลยวิญญาณน้องอยู่เนี่ย
ถ้าตามความเชื่อแล้ว คิดว่ายังไง ไม่รู้เลยแต่วิญญาณน้องตัวเนี้ย
น้องยังไม่ไปไหนใช่ไหม เข้าไม่ได้เลย ไม่มันแปลกตรงที่ว่ามันแปลกอันนี้
คือตั้งข้อสังเกตว่ามันแปลกว่าจุดที่ว่าเจอศพน้อง อยู่หลังบ้าน
หลังบ้านผมไม่เป็นอะไรเลย แต่หลังเนี้ยผมแย่
จากนั้นหมอปลานะครับก็ไปที่สอนอนิมิตรใหม่
ไปกับพ่อของน้องทีแล้วก็ญาติโดยภูมิกับสนนิมิตรใหม่
บอกเอ้าคุยกันสิคุยกันให้จบจะเอายังไงนะ
ตำรวจจะได้ทำตัวถูกจนได้ข้อสรุปเมื่อช่วงค่ำ
ที่ผ่านมาครับว่าทั้งสองฝ่ายยินยอมแล้วล่ะให้ส่งศพหลานเนี่ย
ผ่าชนะสูตรซ้ำที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
แต่ว่าในส่วนของศพตานะคุณนรงศักดิ์นะ
เดี๋ยวเขาจะเผาวันนี้ฮะเผาไปก่อน ครับ